คุณผู้ชมคะสำหรับปฏิบัติการวัดพระธรรมกาย
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลใจก็คือเรื่องของมือที่สาม
ผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมายอมรับว่าทางการข่าวได้รับแจ้ง
เรื่องของมือที่สามจริงตอนนี้ก็เลยให้เจ้าหน้าที่คุมเข้ม
ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
อีกประเด็นนึงค่ะทางด้านของวัดพระธรรมกายบอกว่า
ที่จะมีการยื่นเรื่องไปยังองค์การสหประชาชาติ
กรณีที่รัฐบาลใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ลองฟังเสียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ไม่มี อันนี้เรื่องภายในของประเทศเรา ไม่มีไม่มีไม่ไม่กระเทือนนะเรื่องภายในของเราก็ไม่ได้ไปลุกไป
คุกคามไปอะไรเนี่ยไปคุกคามใครเมื่อไหร่ไม่ไม่แต่ว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ทำตามกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายใช่ไหม
ก็ในเมื่อคนทำผิด ว่าเราสงสัยว่าไปอยู่ตรงนี้
แล้วถ้าตำรวจเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปค้นเข้าไปดูจะได้ไหม
จะได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออก็เขางั้นเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทำไมอะก็
ก็ปล่อยให้เขาดูสิเปิดให้เขาดูเราก็ไม่ต้องการอะไรนะ
เข้าไปเพื่อดูเฉยๆเพื่อดูไม่มีก็จบไม่มีเขาก็ออกมานะ
จะไปอยู่เป็นเอกเทศและมีเอกภาพของตัวเองอย่างนี้ได้ยังไงล่ะนะ
ด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ก็บอกนะคะว่ากองทัพพร้อมส่งกำลังพล
และกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาเข้าสนับสนุน
ถ้าหากว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษร้องขอให้เข้าไปดูแลความปลอดภัย
บริเวณวัดพระธรรมกายส่วนตัวไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์รุนแรง
ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแต่ยอมรับว่าห่วงมือที่สามค่ะ
ที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่
ดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดเบื้องต้นการข่าวแจ้งว่า
จะมีมือที่สามเข้าไปสร้างสถานการณ์นะคะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีท่านก็ได้พูด
ระหว่างลงพื้นที่ที่ไปพบปะชาวบ้านที่โรงเรียนราศีสลัยจังหวัดศรีสะเกษ
ท่านนายกบอกว่าเรียกร้องให้ใช้วิกฤตของประเทศ
พัฒนาตัวเองอย่าติดกับดักความขัดแย้งเดิม

ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อความศรัทธาอย่าให้ใครเข้ามาบิดเบือน
แต่ควรนำกฎหมายเป็นตัวตั้งเพราะกฎหมายรังแก่ใครไม่ได้
ต้องมีการพิจารณาอีกหลายขั้นตอนค่ะ